ขายของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะคะเป็นรถเข็นธรรมดานี่แหละแต่ว่าลูกค้าเนี่ยนะชอบมากในการไปยืนจิ้มกินหน้าร้าน
แบบนี้ค่ะ นี่เราพาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ ไปที่ร้านลูกชิ้นลุงหมีค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังที่สุดของอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาแล้วกัน ครับ จ้า
เด้อนี่เบิ่งอะจกจกจากจิ้ม จิ้ม จ้วงจ้วงอ้าวจังไหนต่อบัดนี้เอาเข้าปากติละค่ะ แซ่บ อีหลีเด้อค่ะคุณขา โอ้ จกจิ้มจกโอ้ ย
บอกพี่กัดก่อนเลยใครอยากจะไปทานนะจ๊ะ
ร้านนี้อยู่ริมถนนหน้าสถานีตำรวจภูทรคำเขื่อนแก้ว
ที่เด็ดเขาก็อยู่ที่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นจะมีความเนื้อแน่นเด้ง
แล้วก็เป็นลูกชิ้นที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพนะคะ

มีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเอ็นก็มี
แต่ว่าจะกินลูกชิ้นต้องมีน้ำจิ้ม

เพราะว่าทำสดใหม่ทุกวันคัดสรรมาเป็นอย่างดี
และที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือผักสดจ้า
วางเรียงรายเต็มหน้าร้านให้เลือกกินกันอย่างจุใจทีเดียว

แปลว่าอร่อยจริง อร่อยมากเขาก็เลยขายดิบขายดีนะคะ
วันหนึ่งเนี่ยนะขายไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบกิโลกรัม

คิดเป็นเงินประมาณวันละหมื่นบาท
ก็คือโอ้โหได้เงินเป็นหมื่น
แล้วที่บอกเจ็ดสิบนี่ก็คืออารมณ์อารมณ์แบบกระสอบปูนเลยนะ เอออย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะคุณผู้ชม
โอ้โหวันแล้วเนี่ยนะจริงขายได้เยอะ

ไม้หนึ่งหกบาทเองคุณผู้ชม โอ้โหต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าขายดีมาก เออ
เพราะพี่เขาบอกว่าที่เป็นมาแบบนี้ขายมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้มีประสบการณ์ในการขายนะคะ
การคัดเลือกวัตถุดิบนำมาทำทั้งเรื่องของสูตรเด็ดต่างของน้ำจิ้ม
ก็การันตีความอร่อยใครอยากจะไปลิ้มลองนะคะ
ไปได้ที่ร้านลูกชิ้นลุงหมีอยู่ริมถนนด้านหน้าสภ.คำเขื่อนแก้ว
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรร้านเปิดเก้าโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่ม
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดกินกันให้พุงแตกพุงทะลักกันเลยทีเดียว
ผมบอกแบบนี้อีกนิดนึงแล้วกันขออนุญาตเพิ่มเติม
ก็คือร้านนี้เขาขายเฉพาะน้ำจิ้มด้วย เอาขายแยกด้วย เผื่อว่าชอบ
ไปลองกินกันดูคือซื้อแต่ไม้แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินก็ได้